โอ้โห ตอนน้ำมาก็ขนของขึ้นที่สูงตอนน้ำลดก็ต้องมาทำความสะอาดนี่แหละคุณผู้ชม
ดีนะเนี่ยที่เก็บของทันไม่อย่างนั้นคงเสียหายกว่านี้
แต่ดินโคลนมันก็เลอะเทอะเละเทะแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนจะออกไปทำงานกันแล้วนะคะช่วงหนึ่งถึงสองวันนี้จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ฝนฟ้าเนี่ยพักผ่อนนะคะ
ถือว่าทำให้พวกเราหลายคนที่อาจจะประสบปัญหาเรื่องของน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักน้ำป่าไหลหลากเนี่ย
ได้เคลียร์บ้านเคลียร์พื้นที่เพราะหลังจากนั้นสักพฤหัสศุกร์เป็นต้นไปก็จะมีฝนกระหน่ำเทลงมาบริเวณภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานด้วยก็ต้องตรวจสอบข้อมูลกันนะคะ
ดูจากแผนที่อากาศวันนี้แล้วค่ะดูเลยว่าฟ้าโปร่งโล่งสบายมาก
วันนี้แดดดีนะคะท้องฟ้าแจ่มใสไม่ค่อยมีเมฆปกคลุมเท่าไหร่นักนะคะ
ปัจจัยอะไรนะคะเรามาตรวจสอบเพิ่มเติมจากเรด้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เช้านี้บางพื้นที่ครึ้มอาจจะมีฝนปล่อยนะคะก็คือบริเวณฉะเชิงเซา
บริเวณปริมณฑลสมุทรปราการกรุงเทพมหานครเป็นหย่อมบ้างเล็กน้อย
เนื่องจากว่ายังคงมีปัจจัยเรื่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแผ่วมาค่ะ
แต่ปัจจัยหลักที่ทำให้ช่วงนี้ฝนเบาลงดูจากเส้นสีแดงสองเส้นข้างบนนี้นะคะ
ก็คือร่องมรสุมเคลื่อนขึ้นไปไม่พาดผ่านโดยตรงเพราะฉะนั้นฝนก็เลยจะเบาหน่อยนะคะ
ก็คือเกิดจากหย่อมความร้อนสองหย่อมอยู่ใกล้ใกล้กันจะเกิดแบบเนี้ยในช่วงนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงกันยายนด้วยนะคะส่วนเรื่องของทิศทางลมเห็นไหมคะ
แต่ว่ายังคงมีลมตะวันออกนะคะพัดสอบพัดขึ้นมา
ทำให้ยังคงมีฝนตกโปรยปลายบางพื้นที่แต่เป็นลักษณะตกเบาเห็นไหมคะ
ไม่ค่อยมีสีฟ้าปกคลุมเท่าไหร่นักนะคะอาจจะมีเล็กน้อยนะคะ
ตามพื้นที่ที่ติดกับแนวรับลมของทะเลอย่างภาคใต้แบบนี้เป็นต้น

จะเห็นว่าแถบแถบภาคกลางและปริมณฑลนะคะ
นครปฐมสระบุรีอายุทยา
แล้วก็ไล่ขึ้นไปทางตอนบนชัยนาฏสิงห์บุรีเนี่ย
ก็จะอากาศร้อนหน่อยนะคะประมาณสักสามสิบห้าองศาเซลเซียสเป็นต้นไปค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นนะคะคุณผู้ชมก็เบานะคะสามารถที่จะท่องเที่ยวได้นะคะ
หรือว่าออกหาปลาได้ค่ะ
ภาคเหนือวันนี้ตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
ก็เฝ้าระวังกันหน่อยไม่ใช่ไม่ตกเลยนะคะ
มีตกบ้างบางพื้นที่แต่ว่าไม่ใช่ตกหนักแบบก่อน
อีสานก็เช่นกันร้อยละสี่สิบของพื้นที่
รวมถึงภาคกลางระวังที่อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรี
ส่วนภาคตะวันออกจังหวัดรับรวมสี่จังหวัดค่ะ
ชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอาวไทยร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป
ส่วนฝั่งอนามันกระบี่ตรังสตูนค่ะ
เฝ้าระวังฝนฟ้าขนองตกลงมาตกเพียงแค่เบานะคะ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนวันนี้ลดน้อยลงค่ะ

แต่อย่าประมาทไปค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องของลมมันพัดเปลี่ยน

เตือนกันวันนี้ถือว่าให้หายใจหายคอเอามาทำความสะอาดบ้านนะคะ
เคลียร์พื้นที่อาจจะมีการขุดซ่อร่องน้ำ
ว่าเปิดทางน้ำไหลเพื่อเตรียมรับมือกับฝน

โดยเฉพาะภาคอีสานเตรียมรับมือกันให้ดี
วันนี้ดิฉันก็คงต้องไปทำความสะอาดบ้านเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้วกัน
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ